ส่วนที่จังหวัดสุราธานีนะคะพ่อเลี้ยงอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
ก่อเหตุข่มขืนลูกเลี้ยงอายุสิบสี่ปี
คือข่มขืนตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วนะคะนับจนถึงวันนี้
ลูกเลี้ยงคนนี้ตั้งท้องแล้วด้วยนะ
ตั้งท้องตั้งแปดเดือนนะคะหลังจากก่อเหตุหลบหนีไป
ตำรวจไปควบคุมตัวได้ที่เกาะพงัน
เพราะว่าหลังจากก่อเหตุพอแม่จับได้เขาหนีไปเลยค่ะ
ไปทำอาชีพขับเรือนำเที่ยวอยู่ที่อ่าวท้องนายปาน
ก็คืออยู่ที่เกาะพงันจังหวัดสุราธานีนะคะ
หลังจากตำรวจเข้าไปจับกลุ่ม ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธค่ะ
ตำรวจก็เลยส่งตัวต่อนะคะไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองกระบี่
ซึ่งเป็นเจ้าของคดีการจับกลุ่มเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
เรื่องต้นพ่อเลี้ยงรายนี้อ้างว่าเขาถูกใส่ร้ายถูกกลั่นแกล้ง
บอกว่าไม่ได้ข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีที่เป็นลูกเลี้ยง
แล้วก็เล่าด้วยนะบอกว่าอยู่กินกับแม่แม่ของเด็กหญิงที่เป็นลูกเลี้ยงเนี่ยนานสี่ปีแล้ว
อาชีพกรีดยางแต่พอถึงฤดูการท่องเที่ยวของฝั่งอ่าวไทย
จะออกทะเลค่ะไปขับเรือหางยาวนำเที่ยวแล้วก็ส่งเงินมาให้แม่เด็กเนี่ยทุกเดือนนะ
บอกเพิ่มเติมด้วยบอกว่าผมจะไปข่มขืนลูกเลี้ยงได้ยังไง
เลี้ยงเขามีแฟนอยู่แล้วผมทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
หลังจากที่ได้ข้อมูลนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ค่ะ
ไปที่บ้านของเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
ตอนนี้น้องตั้งคันได้แปดเดือนแล้วนะคะ
น้องอยู่ที่ตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่
เล่าให้ทีมข่าวเราฟังค่ะบอกว่าเหตุการณ์ย้อนกลับไปนะ
เกิดขึ้นครั้งแรกช่วงกลางเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ตอนนั้นกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว
จากนั้นพ่อเลี้ยงเดินเข้ามาหาค่ะ
ผู้จาข่มขู่นะก่อนที่จะลากไปที่ห้องน้ำและลงมือข่มขืน
นั่นเป็นครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งเดียวค่ะ
จากนั้นพ่อเลี้ยงอาศัยช่วงที่แม่ไปกรีดยางช่วงเที่ยงคืน
เข้ามาหาในห้องนอนที่เข้ามาง่ายเนี่ย
เพราะว่าห้องนอนไม่มีประตูแล้วก็ลงมือข่มขืน
ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วจนถึงเดือนมกราคมปีนี้ สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา
ตัวเองถูกข่มขืนไปแล้วหลายครั้ง
ช่วงที่ถูกข่มขืนเรียนอยู่มสามนะคะ
ส่วนที่ถามว่าเอาแล้วแม่ไม่เห็นเหรอกลัวแม่จะมาเห็นไหม
บอกว่าสวนยางพาราที่แม่ออกไปกรีดยางอยู่ห่างจากบ้านหนึ่งกิโลเมตร
ส่วนสาเหตุที่ไม่ยอมเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง
เพราะพ่อเลี้ยงหลังจากที่ข่มขืนแล้วเนี่ย
เขาจะขู่ทุกครั้งเลยนะขู่ว่าจะทำร้าย

น้องคนนี้บอกว่ามีอาการผิดปกติกับตัวเองนะ

พ่อเลี้ยงก็เลยไปซื้อที่ตรวจคันมาให้ตรวจ
พบว่ามีสองขีดนะคะตั้งคันค่ะ
แต่ก็ยังไม่กล้าบอกใครอีกนะ

แม่แล้วก็ญาติญาติถามก็เลยยอมเล่าให้ฟังว่าถูกพ่อเลี้ยงข่มขืน

พ่อเลี้ยงไม่ยอมรับค่ะไม่ยอมรับไม่พอนะ
หนีออกจากบ้านหายไปทันที
ขณะที่แม่ของเด็กเปิดเผยว่าหลังจากนี้

และจะดำเนินคดีกับสามีใหม่คนนี้ให้ถึงที่สุด
ตอนนี้แม่บอกว่าเป็นกังวลอย่างเดียวนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องการเรียนของน้องอายุสิบสี่ปี
เพราะช่วงนี้ท้องแปดเดือนแล้ว
ก็ต้องพักการเรียนไว้ก่อนนะคะ
สิ่งที่แม่กลัวคือกลัวว่าหลังจากคลอด
เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกจะอาย
และไม่กล้ากลับไปเรียนหนังสืออีกนะคะ